สมาชิกเทศบาลเมืองบ้านไผ่ได้เดินชูป้ายผ้าสีดำ
ไว้อาลัยที่มีผู้นำประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ซึ่งก็หมายถึงนายแพทย์เปรมศักดิเพียยุระ
ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมพิจารณางบประมาณ
โดยมีตำรวจกว่า ยี่สิบ นายคุมเข้มนะครับ
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นจำนวน สิบ คน
รวมตัวเดินถือป้ายข้อความว่า
ไว้อะไรแด่เทศบาลเมืองบ้านไผ่ภาวะผู้นำประพฤติตัวไม่เหมาะสม

โดยการนำของนายวัฒนาวุฒิหอวิจิตรสมาชิกสภา
พร้อมกับเปิดเผยว่าการรวมตัวถือป้ายไว้อาลัยเทศบาลบ้านไผ่ครั้งนี้
เพราะผู้นำอย่างนายแพทย์เปรมศักดิยยุระไม่มีจริยธรรม

โดยเฉพาะเรื่องภาพถ่ายคู่กับเด็กนักเรียนชั้นม๕
ใครก็ทราบว่าเป็นพิธีมงคล
ผูกแขนแต่งงานไม่ใช่รับบุตรบุญธรรม
โดยจะนำเรื่องนี้เข้าไปในที่ประชุมสามัญประจำปี
งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้
เพื่อให้นายแพทย์เปรมศักดิ์ตอบคำถามในเรื่องนี้
รวมถึงการจัดสรรงบประมาณที่มีการสอดแทรก
เรื่องการซื้อรถตู้ราคา สองล้านสี่แสนบาท
ซึ่งเป็นเรื่องไม่โปร่งใสและไม่มีความจำเป็นต้องซื้อ
นำเงินจำนวนนี้ไปบริหารจัดการเรื่องความเป็นอยู่ของชาวบ้าน
ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ก็มีกำลังตำรวจจาก

ในและก็นอกเครื่องแบบรวมทั้งเจ้าหน้าที่เทศกิจ
กว่า ยี่สิบ นายดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่โดย